ขอดูพลังเหล่านี้หน่อยฮะโอ้โหงดงามนะครับ
แม้ว่าเส้นทางจะยาวถึง ยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะคุณ
แต่ว่าระยะทางปั่น ยี่สิบเก้า กิโลเมตรนี้เนี่ย
ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับนักปั่น
เป็นแสนคนนะคุณในกรุงเทพมหานคร
ร้อยเก้าสิบเก้า นะในกรุงเทพ แล้วก็มีคนที่ไม่ได้ลงทะเบียนแต่อยากที่จะมาร่วมปั่น
และยังไม่รวมถึงประชาชนที่มาอยู่ตามเส้นทาง

ซึ่งถือว่าทุกคนก็ต่างมาร่วมแรงร่วมใจกัน

อย่างที่บอกว่าเมื่อวานนี้ดูถ่ายทอดสดเนี่ย
ทุกคนทั้งสีหน้าแล้วก็แววตาเนี่ยโอ้โหยิ้มแย้มมีความสุข
เมื่อวานอากาศดีด้วย แดดก็ไม่แรงฝนก็ไม่ตกถ้าในบริเวณกรุงเทพมหานคร ใช่ใช่ครับ
อากาศถือว่าดีเลยทีเดียวแล้วก็ถนนปิดกันอย่างเรียบร้อย
มีการเคลียร์พื้นที่จราจรสวยงามมากเลยทีเดียว
และแต่ละคนเนี่ยก็ปั่นกันอย่างมุ่งมั่น และก็ไม่มีใครมีทีท่าว่าจะเหนื่อยนะคะ
ซึ่งทุกคนก็พยายามปฏิบัติภารกิจจนประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่วางไว้ค่ะ
นี่นางสาวจุลาลักษณ์ยังสกุลหนึ่งในผู้ร่วมกิจกรรม
บอกว่าดีใจมากที่ได้มีส่วนร่วมปั่นเพื่อพ่อ
แม้ว่าจะปั่นจักรยานสองล้อไม่เป็น แต่ก็นำจักรยานสามล้อมาเข้าร่วมกิจกรรมแทนค่ะ
เช่นเดียวกันกับนายสมบัติสุขสมัยนะคะที่บอกว่า
นี่ปั่นจักรยานมาจากบ้านที่ย่านบางแคร์ตั้งแต่เช้าเลย
มุ่งมั่นมากๆเพื่อที่จะตั้งใจเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ด้านตำรวจนครบาลปิ่นเกล้าก็ได้ดูแลรักษาความปลอดภัยตั้งแต่แยกอรุณอมรินทร์
ไปจนถึงทางลงสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
การปฏิบัติงานที่คอยให้ความช่วยเหลือประชาชน
เนื่องจากว่าจุดทางขึ้นของสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้านั้นมีความสูงชัน
ก็จะคอยให้ความช่วยเหลือประชาชนที่มีความต้องการ
ในการที่จะจูงจักรยานข้ามสะพานค่ะ
เมื่อวานนี้ตอนดูถ่ายทอดสดเนี่ยหลายคนก็ต้องถึงกับลงจักรยานแล้วก็ลากขึ้นเหมือนกัน
เพราะว่าบางสะพานเนี่ยค่อนข้างชัน ใช่ครับ
ส่วนบรรดาทูตานุทูตทั่วโลกที่ประจำอยู่ในประเทศไทยก็ไม่น้อยหน้านะคะ
ร่วมกิจกรรมครั้งนี้อย่างคึกคักเหมือนกัน
และที่สำคัญนี่เลยถ่ายเซลฟี่กันอย่างสนุกสนานเลย

ส่วนคนไทยในอีก หกสิบเจ็ด ประเทศทั่วโลกก็แน่นอนล่ะ
ร่วมกันปั่นจักรยานเทิดพระเกียรติในครั้งนี้เช่นเดียวกัน
ตามเวลาท้องถิ่นของแต่ละประเทศ
ก็เวลาเนี่ยจะแตกต่างกันไปแต่ว่าที่เหมือนเหมือนกันเลยก็คือ
ความตั้งใจความสุข แล้วก็สีหน้าเปื้อนยิ้มแบบนี้เนี่ย
มีให้เห็นทุกประเทศที่มีการจัดกิจกรรมเลย
ต่างประเทศลงทะเบียนไว้กว่า เก้าพัน คน

ละประเทศรวมแล้ว หกสิบเจ็ด ประเทศนะคะ

หน้าปิรามิตรู้สึกว่าจะเป็นที่กิซ่าหรือเปล่า
เพราะเป็นปีรมิตสามอันเรียงกัน

ก็คือแปดสิบแปดพันศานั่นเอง ใช่ครับแล้วก็ทูตแต่ละท่านนะ

บอกว่าโอ้โหรู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ร่วมกิจกรรมสำคัญนี้ดีใจมากอย่างเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้
ก็บอกดีใจมากประจำอยู่ที่ไทยได้เพียงหนึ่งเดือน
ก็มาเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมนี้แล้ว
อย่างทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยบอกว่ายินดีมากนะครับ
มีโอกาสถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ทูตญี่ปุ่นบอกตื่นเต้นตื่นเต้นที่ได้ร่วมปั่นจักรยานนะครับ
รวมถึงยินดีที่คนไทยร่วมทำกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้
ทูตเคนย่าก็บอกภาคภูมิใจเหลือเกิน
ในการได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ยังมีอีกนะฮะ
ทูตจีนทูตอังกฤษชื่นชมคนไทย
ทูตสหรัฐเผยคนอเมริกันรักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แล้วก็ความสัมพันธ์ที่แน่นแฟนของสองประเทศด้วยนะครับ
แล้วก็นายกรินก็ยังกล่าวติดตลกด้วยว่าการปั่นจักรยาน
ในวันนี้จะพยายามเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งของขบวนนานาชาติให้ได้เมื่อวานนี้
แต่ท้ายที่สุดทุกท่านประสบความสำเร็จนะครับในการถึงจุดมุ่งหมายอย่างปลอดภัย
แล้วก็เป็นจุดมุ่งหมายที่เกิดขึ้นจากหัวใจ
ในการถวายความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะ